ครอบครัวพากันไปเที่ยวร้านอาหารริมน้ำ

ก้านร่มสนามร่มใหญ่ที่เรามักจะเห็น

เวลาไปออกตลาดนัดหรือว่าออกไปแบบข้างนอกร้านอาหาร
ทะลุลงมาข้างจมูกซ้ายครับ

แต่ต้องย้ำเตือนเป็นอุทาหรณ์ครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายปานชัยอายุ สามสิบสอง ปีบาดเจ็บครับ
จังหวะที่กำลังนั่งกิน น้ำกิน ข้าวพักผ่อนกับเพื่อน โอ้ โห
กับครอบครัวบริเวณร้านอาหารอยู่ริมน้ำในพื้นที่กาญจนบุรีครับ
ลมพัดแรงเลยทำให้เต็นท์ที่เป็นร่มสนามขนาดใหญ่
มันเอียงแล้วก้านเหล็กซี่นี้มันแทงเข้ามาพอดีเลยครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิพิทักษ์การเข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลครับ
จุดเกิดเหตุเป็นเหมือนกับสวนอาหารริมแม่น้ำแควร์ใหญ่ในอำเภอ
เมืองกาญจนบุรีครับ เขาต้องค่อยๆ ตัดเหล็กให้มันสั้นลง เอาผ้า
ก๊อสพันรอบแผลตรงจุดนั้นไม่ให้ก้านร่มเนี่ยมันขยับนะครับแล้วส่ง
ตัวไปโรงพยาบาลให้คุณหมอเนี่ยเอาก้านเหล็กออกล่าสุดก็เห็น
ว่าเอาออกได้แล้วนะครับอาการดีขึ้นแล้วสอบถามคนเจ็บเบื้อง
ต้นเห็นเขาบอกว่ามาพักผ่อนกินอาหารเล่นน้ำอยู่แถวนั้นแหละ
ครับ ร่มสนาเป็นร่มกันแดดขนาดใหญ่เขากางอยู่ แล้วลมพัดมาแรง
ก็เลยทำให้ร่มเนี่ยล้มลงมาแล้วก็ก้านล่มนั้นมาเสียบเข้า
พอดีเลยอะแหมมันบังเอิญมากจริงครับไม่คาดคิดเลยคน
เหตุการณ์ครับแล้วก็เป็นคนที่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าคนเจ็บแล้วก็เพื่อนตอนแรกนั่งอยู่ตรงบริเวณนี้
และเขาขอย้ายโต๊ะพอย้ายโต๊ะเสร็จปั๊บ
ช่วยยกจานยกแก้วอะไรเสร็จเรียบร้อย
เขาก็จะขอกางร่มด้วย
เห็นไหมฮะร่มที่กลางมันจะต้องมีหลักยึด
ตอนแรกเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็จะไปตามคุณลุงที่เขาเชี่ยวชาญ
เรื่องการกางร่มของร้านมาช่วยกางให้
แต่ในฝั่งคนเจ็บเห็นบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอง
เขาก็กางร่มกันกางร่มเสร็จแล้ว
ปักเสียบลงไปโดยที่อาจจะยังไม่ได้เอาที่ยึดมาตอก
เอามายึดเอาไว้ และจังหวะนั้นลมพัดแรงมาพอดีเลย
เขาบอกว่าเห็นภาพผู้ชายคนนั้นนะฮะตัวเนี่ยไปกับร่มเลย
คือร่มไปไหนเขาก็ไปด้วยเพราะว่ามันติดคาอยู่ตรงนั้น
ตกใจมากครับ ตอนแรกคนเจ็บพยายามจะดึงก้านร่มเนี่ยออกด้วยตัวเองนะครับ
ทุกคนก็ต้องช่วยกันห้ามว่าเดี๋ยวมันอันตราย
แล้วรอเจ้าหน้าที่มาถึงฟังเพิ่มเติมครับ
หนูก็ไม่ได้สังเกตว่าเขากางยังไงไงเขาไปวาง
ตรงข้างนอกอะมันน่าจะเป็นลมมันพัดมาแรง จากนั้น
ก็เลยเดินไปหนูก็เดินไปนั่งได้แป๊บนึงเห็นลมมันพัดแรงมากแล้วเห็น
พี่เขาติดกับร่มไปหน่อยเราวิ่งมาดูเอ้าคาอยู่ตอนแรกเราก็บอกว่ามันมันต้องมีอะไรคล้องไว้ใช่ไหมอะแต่เขาไม่ได้วางอะไรเลยเขาก็แค่เสียบลงไปอะ
ไม่มีใครเคยเจอแล้วทุกคนก็ตกใจมากกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
ยังโชคดีนะครับว่าก้านร่มซี่นั้นเนี่ยไม่ได้แทงเข้าไปในตาตรงๆ
ฉลบไปนิดนึงแต่ก็น่ากลัวนะครับ
ระมัดระวังกันด้วยขอให้หายไวครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่ต้องเล่าย้ำเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระมัดระวังครับ
หวาดเสียวจริงๆนะคะข่าวนี้ต้องระวังจริง